เรากำลังจะเตรียมที่จะดันสู่มรดกโลก แต่มันมีประเด็นเรื่องการจัดระเบียบวัดใช่ไหม ครับ
พ่อค้าแม่ค้ามาขายของหน้าปากทางเข้าจนสุดท้าย
จัดระเบียบถ้าจัดไม่ได้ก็ปิดต่อมันไปยาวนั่นแหละ
นี่ล่าสุดนะคะทนายอนัญชัยบอกว่าเออเดี๋ยวยืดเวลาให้เจ็ดวัน
เร่งจัดพื้นที่ค้าขายใหม่ให้พ่อค้าแม่ค้า
หวังว่าจะได้ตกลงกันได้
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มมาจากที่ทนายอนัญชัยชายเดช
พระธาตุพนมวรมหาวิหารที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเนี่ย
เขาออกมาจัดระเบียบแล้วก็ออกคำสั่งให้พ่อค้าแม่ค้า
ออกจากพื้นที่ที่เขามาขายของหน้าประตูวัดหน้าทางเข้าเลยค่ะ

เตรียมที่จะเสนอวัดพระธาตุพนมขึ้นทะเบียนมรดกโลก
ก็เกิดข้อพิพาทจนออกมาเป็นคลิปเป็นข่าวให้เราได้เห็นกันหลายครั้งแล้ว
จะปะทะกันปะทะกันสุดท้ายก็เลยออกกฎเหล็ก
เตรียมปิดวัดพระธาตุพนมจัดระเบียบสองครั้งสองคราแล้ว

เตรียมจะสั่งปิดวัดแบบเอาจริงเอาจังวันนี้นะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมลงพื้นที่
ประชุมหารือร่วมกับพระเทพวรมุณีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม

แล้วก็เจรจากับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหาทางออกกันด้วย
ข้อสรุปวันนี้ที่ได้ก็คือ
เดี๋ยวจะขอขยายเวลาออกไปเจ็ดวัน
เพื่อจัดสรรพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าเขาออกจากพื้นที่
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็ยินดีให้ความร่วมมือ

พื้นที่ที่จะรองรับพ่อค้าแม่ค้า
พื้นที่ใหม่ที่ว่าจะให้ไปขายเนี่ย

เลยตอนนี้ต้องวางของขายในพื้นที่จัดสรรชั่วคราวก่อน
เพราะว่าอุ้ยถ้าให้เขารอหกวันเจ็ดวัน

เขาคนหาเช้ากินค่ำเขาบอกแบบนั้น

ทางกรรมการบอกว่าจะใช้เป็นทางเลือกสุดท้าย
เพราะกลัวว่าจะเกิดปัญหากระทบเศรษฐกิจการค้า

เราก็ไปถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะ
คือจริงก็เคยคุยเจรจากันมาสองรอบแล้ว

มันก็เลยต้องมาเจรจาซ้ำแล้วซ้ำอีก

ก็ไม่ได้มีเจตนาอยากจะฝ่าฝืนคำสั่ง

ก็รับปากว่าจะจัดพื้นที่ขายของให้
แต่มันยังไม่มีความชัดเจนอะไรเลย
พื้นที่วางขายของมันก็ไม่พอ
มันก็เลยต้องไปวางขายในพื้นที่ชั่วคราวก่อน
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าไปวางจุดอื่น
มันก็ไม่มีคนเดินแล้วจะขายใครล่ะ

คน ไปก็ทับทับแม่ค้าคนเก่าเขา ครับ
คุณลุงเนาะ มันก็เลยมีปัญหากันแบบนี้
ส่วนขณะที่ทนายอนัญชัยเองก็ยืนยันนะคะว่า
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ตามกฎหมายอะค่ะ
ส่วนเรื่องการจัดระเบียบเนี่ยวัดก็พยายามจะให้เกิดมาตรฐานนั่นแหละ
ก็พยายามจะแก้ไขปัญหาที่จะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุด
แล้วก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนการเสนอขึ้นทะเบียนสู่มรดกโลกนะคะ
ก็ยืนยันว่าทางวัดเนี่ยจะมีการจัดพื้นที่ที่เหมาะสมให้กับพ่อค้าแม่ค้าอย่างแน่นอนค่ะ